ดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยละกัน
เก่าไปใหม่มาธรรมดาโลกนะคะ
และแน่นอนวันนี้
คือจะบอกว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้อยู่แล้ว

พลเอกประยุทธ์จะเข้ามาทำงาน

เป็นวันสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวจะเปิดทาง
ให้ทางรัฐบาลชุดใหม่ก็ได้มาเตรียมความพร้อม
แล้วก็ได้มาเตรียมสถานที่ที่จะทำงานกัน
เพราะฉะนั้นบรรยากาศวันสุดท้ายวันนี้คุณ
โอ้โห น้ำตา ความรัก ความคิดถึงนะคะ ความผูกพันจะเกิดขึ้นที่นี่แหละ น้ำตา
ตึกไทยคู่ฟ้าเพราะว่าคนไปหาท่านนายกพลเอกประยุทธ์เยอะเลยนะ
ดูบรรยากาศหน่อยค่ะเพราะว่าเมื่อเช้านี้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็นั่งรถเมอร์ซีเดสส่วนตัวเนี่ยเข้ามานะคะนี่นี่ทะเบียนนิดนึงละกันค่ะคุณผู้ชม

ยอหญิงคอควายเอาแค่นี้พอได้ไหมคุณบุ๊ค
ได้ ยอหญิงคอควายจะไปซื้ออะไรได้

ค่ะ ก็ไม่ได้ใช้รถประจำตำแหน่งนายกนะใช้รถส่วนตัวก็มาไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่ประจำทำเนียบค่ะ โอเค
เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็มีสวกลุ่มพลเอกประยุทธ์เนี่ยเดินทางเข้ามาอำลา
หลังจากเข้าพบพลโท หลังจากที่เข้าพบแล้วเนี่ยนะคะทางพลโทจเรศักดิ์อานุภาพสวเนี่ยท่านก็บอกนะว่าวันนี้ผมมาให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์ ครับ
ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเคยทำงานร่วมกันมาตอนนู้นตอนเป็นทหาร
วันนี้พลเอกประยุทธ์มอบหนังสือให้สองเล่ม ก็เลยถามไงคะ ถามพลโทเจรศักดิ์ว่าท่านมอบอะไรให้บ้างคะ
เอาให้ดูเป็นหนังสือมาเหนือเมฆเล่มหนึ่งนะกับอีกเล่มหนึ่งก็คือผู้นำ
นี่แหละมอบให้เป็นที่ระลึกค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นยังมีนายอนุชานาคาศัยนะคะก็มี
นำพวงมาลัยมากราบอำลา ขอบคุณพลเอกประยุทธ์ ถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาที่ดี แล้วก็จะขอเก็บความรู้สึกที่ดีที่มีกับพลเอกประยุทธ์เอาไว้ตลอดไป ส่วนทางด้านที่ปรึกษานายกอย่างนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ก็เอาชุดครุยมาเลยค่ะคุณผู้ชมครับ
นี่เห็นไหมถือครุยมามาถ่ายรูปเป็นที่ละลึกกับพลเอกประยุทธ์
แล้วบอกว่าที่หายหน้าหายตาไปนานไปรักษาตัว
คุณเสกสกลบอกด้วยนะผมทำงานมาหลายรัฐบาล
ไม่เคยเจอผู้นำประเทศคนไหนนะที่ตั้งใจเหมือนกับพลเอกประยุทธ์
แล้วจะรักจะศรัทธาจนกว่าผมจะสิ้นลมหายใจ

ดังนั้นแล้วเนี่ยความรักความศรัทธา ที่ผมมีให้กับท่านพลเอกประยุทธ์
จะไม่มีวันเสื่อมคลายจนกว่าผมจะสิ้นลมหายใจ

องด้วยป่ะครับท่านครับ ภาวะภาวะภาวะความเป็นผู้นำของท่านนายกคือถ้าเปรียบกับหนังสือเล่มนี้ก็คือท่าน ยังไงก็ เรา
ชื่นชมท่านอยู่แล้วเราชื่นชมท่านตั้งแต่ เป็นนักเรียนมาด้วยกัน
เราก็ทำงาน สนองนโยบายท่าน
ก็พูดถึงเรื่องนี้คือจริงเมื่อวานเนี่ย
คุณรัชดาแล้วก็มีทางกลุ่มรองโฆษก
ได้นำพวงมาลัยไปมอบให้กับพลเอกประยุทธ์

ก็เลยทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะปฏิบัติหน้าที่ที่ทำเนียบเนี่ย
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะแต่ถามว่าท่านยังเป็นรักษาการนายกอยู่ไหม
ยังเป็นอยู่นะคะจนกว่ารัฐมนตรีชุดใหม่เนี่ย
จะมีการถวายสัตว์ปฏิญาณนะคะ ทีนี้คุณเศรษฐาคุณเศรษฐาบอกว่า
พรุ่งนี้เนี่ยวันที่หนึ่งกันยาตอนเช้าจะเข้าไปตรวจสอบเรื่องคุณสมบัติ
รายชื่อคณะรัฐมนตรีจะเสร็จสิ้นอาการตรวจสอบอาจจะเสร็จสิ้นแล้วนะ
วันพรุ่งนี้แล้วก็คาดว่าจะสามารถนำทูลเกล้าได้ในวันพรุ่งนี้เหมือนกัน
ส่วนกรณีคุณสมบัติของนายพิชิตชื่นบานว่าที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ย
แม้ไม่ขัดคุณสมบัติการดำรงตำแหน่งแต่ก็อาจจะถูกตรวจสอบเรื่องจริยธรรมภายหลัง
ถามคุณเศรษฐาเหมือนกันคุณเศรษฐาก็บอกว่า
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกว่าที่รัฐมนตรี
ตอนนี้กำลังขอความเห็นจากคณะกรรมการกฤษฎีกา
ถ้ามีความคิดเห็นออกมาอย่างไรก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะคะ

ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกๆว่าที่รัฐมนตรีนะครับ
ถ้าเกิดไม่ผิดข้อบทกฎหมาย ไม่มีความผิดนะครับ
แล้วก็ผ่านแล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่ผิดจริยธรรมครับ
ผมเชื่อว่าเรื่องนี้คงไม่มีใครถูกใจทั้งหมดนะครับ
กับทุกๆ ทุกท่านที่ถูกสรรหาเข้ามานะครับ
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องให้เกียรติทางพรรคร่วม
ต้องให้เกียรติทางรัฐมนตรีทุกท่านที่อาสาเข้ามาช่วยเหลือประเทศชาติ
ก็ต้องคอยดูผลงานกันดีกว่านะครับ
ขอให้ดูวัดกันด้วยผลงานนะครับ
ส่วนกลางไทม์ไลน์กันหน่อยนะฮะ
กลางไทม์ไลน์ของคอรมอลนายกนิดกันหน่อยฮะ ค่ะ
ก็หลังจากที่มีการตรวจสอบคุณสมบัติของว่าที่รัฐมนตรีเสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะคุณผู้ชมดูตามหน้าจอเลย
คาดว่าน่าจะมีการนำรายชื่อคณะรัฐมนตรีเนี่ยขึ้นทูลเกล้า
ส่วนช่วง สองถึงเจ็ด เนี่ยนะคะก็คาดว่าจะมีการโปรดเกล้าครม.ใหม่
และคอรมอลใหม่ก็จะมีการเข้าถวายสัตว์ปฏิญาณตนค่ะ
ส่วนวันที่หกเอ่อวันที่แปดค่ะคุณผู้ชมแปดกันยาจะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ตอนนี้อยู่ระหว่างที่คณะทำงานฝ่ายนโยบายของพรรคเพื่อไทยเองก็รวบรวม
แล้วก็นำนโยบายของพักร่วมรัฐบาลมาจัดทำเพื่อที่จะสรุป
แล้วก็คาดว่าในวันที่ สิบสอง กันยาจะประชุมครม.เศรษฐาหนึ่งนัดแรกแล้วนะ
แล้วภารกิจของคุณเศรษฐาที่จะเข้าพบกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารของธนาคารเพื่อการเกษตรเนี่ยนะคะ
ธกสเนี่ยจะคุย ใช่ค่ะ จะคุยหาทางออกในเรื่องการพักหนี้เกษตรกร บรรเทาความเดือดร้อนเรื่องหนี้สิน วันนี้อันนี้คือภารกิจวันนี้
แล้วตอนนี้กี่โมงแล้วคุณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบสอง ใช่ไหม
จะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ ไปที่ตลาดเมืองไทยภัทระ จะไปคุยกับประชาชน คุยกับผู้ประกอบการร้านอาหารในพื้นที่
แหมประเด็นตอนนี้มันหนีไม่พ้นเรื่องค่าครองชีพค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันค่าแก๊สหุงต้มต่างๆเนี่ยนะคะ
แก้เศรษฐกิจปากท้องนะฮะ ใช่ใช่เห็นบอกว่าจะลงเอ่อจะขึ้นที่สถานีเพชรบุรีนะคะแล้วก็มาตรงสุทธิสารนั่นเอง
อันนี้คือของวันนี้นะ ส่วนพรุ่งนี้ศุกร์ที่หนึ่งกันยาเห็นว่าจะลงพื้นที่สมุทรสงครามด้วยนะคะ ครับ